เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีการแข่งขันทวิกีฬานะคะที่เขาใหญ่
ก็มีนักปั่นน่องเหล็กทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันแล้วก็คว้าแชมป์ด้วยค่ะ
จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่โบนันซ่าเขาใหญ่มีผู้สนใจเข้าร่วมแข่งขันกว่าสามร้อยคน
หนึ่งในนั้นนะคะคือน้องพลอยวรินทรเพชรประพันธ์นักปั่นน่องเหล็กทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งแข่งขันในรูปแบบผสมเพราะเป็นทวิกีฬานะก็มีการวิ่งเทรลก็คือการวิ่งในป่า
ในภูมิประเทศที่เป็นป่าวิ่งขึ้นเขาอะไรอย่างนี้
พีชชี่อธิบายหน่อยวิ่งเทรลวิ่งยังไงเพราะเธอนี่เป็นจอมวิ่งอยู่แล้ว
ก็วิ่งในป่านั่นแหละวิ่งยากและก็สลับกับการปั่นจักรยานอีกยี่สิบสามกิโลเมตร
แล้วก็กลับมาวิ่งพื้นปกติอีกสามกิโลเมตร
ซึ่งนายนาธีชัยสินทบนะคะฝ่ายจัดการแข่งขันก็ยอมรับว่าอยากจะปลุกกระแส
ผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแบบนี้ด้วยการเชิญชวน
ปั่นจักรยานสื่อภูเขาทีมชาติมาร่วมประลอง
เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของผู้เข้าแข่งขันค่ะ
น้องพลอยนี่เป็นเป็นทีมชาติเป็นนักกีฬาเยาวชนที่มีความโดดเด่นมากนะฮะก็
ก็หนักพอสมควรค่ะเพราะว่าในการปั่นครั้งนี้นะคะก็ เรา
เราก็ต้องวิ่งก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ต้องตัดกำลังของตัวเอง
แต่ว่าเรายังโชคดีที่ยังมีให้เราปั่นจักรยานด้วย ยี่สิบสาม กิโลนะคะ แล้วก็
เอาละครับคุณผู้ชมไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับ
ทำเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาที สิบเก้า วินาทีครับ
ทีมชาติไทยนะครับทำเวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีสามสิบวินาทีครับ
ทั้งวิ่งทั้งปั่นเลยนะครับโดยวรินทรก็ถือเป็นความหวัง
การลุ้นเหรียญทองของทีมเสือภูเขาในกีฬาซีเกมปลายปีนี้ที่ฟิลิปปินส์นะครับ
รวมถึงมีโอกาสเข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่นด้วย
หลังจากเจ้าตัวนั้นจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อม
ที่ประเทศสวิสแลนด์เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชียต่อไปนะครับ